พูดถึงเรื่องของในโซเชียลเนี่ยก็มีการแชร์กันเยอะมากเลยนะคะ
รวมไปถึงอย่างที่คุณชนะบอกว่าเวลาเราจะไปซื้อของซื้อของ
คุณจะถามดิฉันเนี่ยต้มหูต่างหูเนี่ยซื้อที่ไหน
คุณผู้ชมก็ไลน์มากันเยอะแยะต่างหูสวยอะไรต่างเนี่ย
คือเวลาเราจะไปซื้อเนี่ยก็ต้องได้ราคาที่มันพอเหมาะพอควรด้วย

เวลาเราไปซื้อของเนี่ยขอต่อราคานิดนึงคุณเคยต่อราคา
ต่อสิต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะบางคนบอกว่าถ้าผมเห็นแม่ค้าสวยไม่ต่อแล้ว
อันนี้ไม่จริงเจอแม่ค้าสวยต่อให้หน้าตาดีขนาดไหน
ผมก็ต่อแล้วร้องเพลงต่อด้วย อันนี้ต่อปากต่อคำดิฉัน อยู่ต่อเลยได้ไหม
เอาคุณน่ะมีเวลาตอบ ดิฉันน่ะไม่มีแล้ว
ไม่มีเหรอ ไม่มีเดี๋ยวจะพาไปดูว่า
ร้านนี้เขามีวิธีการสำหรับคนที่ต่อราคาบอกเลยว่าเห็นแล้วไม่ต่อดีกว่า
ซื้อเลยไปดูกันก้า กระเป๋าใบเท่าไหร่ครับ นี่ ใบละสองร้อยลดได้ไหมได้สิคะร้อยเก้าสิบแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน คือถามเองตอบเองเหรอครับ
ใช่ก็บางทีลูกค้าเวลามาซื้อของเนี่ยก็ต่อราคาเยอะ
เขาก็เลยเรียกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการทำป้ายบอกราคาไปซะเลยนะคะ

เป็นป้ายบอกราคาอยู่ที่ตลาดนัดเลี่ยงเมืองนนหรือว่าตลาดนกฮูก
ก็เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ที่เห็นเขาก็ถ่ายรูปมาแชร์ในโซเชียลกันมากมาย
เพราะว่าป้ายเนี่ยถามเองตอบเองเสร็จสับ
คือลูกค้าไม่ต้องพูดอะไรเอาเงินวางแล้วก็หยิบของไป

ไม่ได้เพราะว่าจริงเขาตั้งไว้สองร้อย
แต่ดิฉันว่าคุณเข้าใจไหมเวลาคนขายของเนี่ย
เขาตั้งสองร้อยแล้วยังจะต่ออีกเหรอ?

เอาไปครึ่งใบได้ไหม เอาสายไปก่อน

ลดได้ไหมได้ สี่ร้อยเก้าสิบ จบ